นี้ยังคงต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้กันอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าตอนนี้พายุอาจจะพัดผ่านลงทะเลไปบางส่วนบ้างแล้ว
แต่ว่ายังมีอีกหลายพื้นที่นั่นเองค่ะที่ยังประสบกับฝนตกอยู่
นั่นเองนะคะแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยในหลายพื้นที่นะคะต้องรับมือจากพายุปลาบึกนั่นเองค่ะ
ความช่วยเหลือรีบส่งต่อส่งกำลังใจกันอย่างท่วมท้นเลยนะคะ
คนบันเทิงเองก็เช่นเดียวกันค่ะไม่นิ่งดูดายนะคะหลายต่อหลายคนส่งกำลังแรง
ให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้กันรัวเลยค่ะ
บางคนช่วยกันแชร์ช่องทางความช่วยเหลือด้วย
บางคนทำอะไรไม่ได้อยู่บ้านสวดมนต์ขอพรภาวนาค่ะให้เหตุการณ์ทุกอย่างนั้นคลี่คลายไปเร็วๆนั่นเองค่ะ
นอกจากความเคลื่อนไหวในโซเชียลนะคะดาราหลายต่อหลายคนค่ะก็ส่งคลิปกำลังใจฝากผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรามาด้วยนะคะ
ทุกภาคทุกส่วนเลยบอกว่าตอนนี้เราคนไทยเหมือนกันนะคะรวมน้ำใจส่งให้พี่น้องที่ภาคใต้ค่ะ
ไปฟังคลิปเสียงจากตายอรไทยกันเลยค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ
ส่งกำลังใจถึงพ่อแม่พี่น้องชาวใต้นะคะ ที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับพายุปาบึกอยู่นะคะ
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะก็ขอให้ทุกคนได้ก้าวผ่านนะคะ
สำหรับช่วงเหตุการณ์นี้ไปได้เร็วนะคะแล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาสู่สภาพปกติได้เร็วๆด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีดีนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ
วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตายขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะคะ
ขอให้ทุกคนก้าวผ่านไปได้แล้วก็มีกำลังใจมากๆนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ทุกท่านครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ทางเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ
ที่โดนอุทกภัยโดน เรื่องของพายุนะครับปลาบึกเข้านะครับ
ก็บอกว่าต้องบอกว่าต้องขอแสดงความนะครับเสียใจแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในเขตนั้นนะครับที่โดน ประสบภัยนะครับ
แล้วก็ผมเองในนามไม้ ภิรมย์พรก็ขอส่งกำลังใจหาพี่น้องทุกท่านนะครับ
ให้เข้มแข็งแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตนั้นไปได้ด้วยดีแล้วก็กลับมาใหม่ในสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
และก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอเป็นกำลังใจให้สำหรับผมครับ ค่ะ
แม้ว่าบางพื้นที่นะคะทางการเองจะมีการอนุญาตให้ประชาชนเนี่ยอพยพกลับบ้านตัวเองได้แล้ว ตามความสมัครใจ ค่ะ
แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่แล้วก็ยังมีประชาชนอีกหลายคนค่ะที่ยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านนะคะ
บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะเดินทางลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด
นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะได้นำกำลังใจไปให้พี่น้องชาวใต้
เอาไปส่งถึงที่เลยนะคะที่พักพิงกันอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวในพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยามค่ะเมื่อวานนี้หลายคนเห็นเธอแล้วนะคะ

คุณแม่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ล่าสุดเธอก็บอกว่ายังติดต่อคุณแม่ไม่ได้
แต่ก็โล่งใจนะคะหลังจากที่มีญาติญาติ
แจ้งข่าวมาว่าคุณแม่อยู่ที่ศูนย์อพยพ

บ้านเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่ได้รับความเสียหาย
เพราะว่าร้านอาหารที่นครนี้นะเสียหายทั้งหมดเลยค่ะ
มีญาติทักเป็นเพื่อนคุณแม่ที่เขาอยู่ในตัวเมือง
ที่ยังไม่ได้อยู่แบบลำบากมากอยู่ตรงในพื้นที่ปากพนัง
เขาก็บอกว่าคุณแม่น่าจะอยู่แถวนี้แหละอะไรอย่างนี้
คงจะไม่ได้ไปไหนเพราะว่าตอนนี้นครเนี่ยอ่อนลงแล้ว
กำลังพายุอ่อนลงแล้วกำลังเคลื่อนย้ายไปที่อื่นแล้ว

ก็สบายใจแต่ก็ยังติดต่อนางไม่ได้นะคะ

ก็เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้ว่าไปอยู่ที่อำเภอปากพนังที่บ้าน
บ้านคุณยายที่เหมือนเป็นศูนย์อพยพคือ
คือมีน้าชายเป็นอบตอบจเขาก็จะมีศูนย์อพยพอยู่ตรงนั้น

ก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวใต้ที่กำลังประสบเหตุกันอยู่ค่ะ